เคลื่อนไหวคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
นับวันตัวละครก็จะมากขึ้น
คู่กรณีคู่พิพาทก็มากขึ้นตามไปด้วย

คู่กรณีหลักก็คือครูปรีชากับหมวดจรูน

ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเจ้าปัญหาห้าคู่สามสิบล้านนะครับ
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าสามสามเจ็ดสองหก นะฮะ ค่ะ
วันนี้ความเคลื่อนไหวเนี่ยก็มีขึ้นหลังจากที่
ทนายตั้มทนายสิทธาทนายความในส่วนของหมวดจรูน
บอกว่าเชิญชวนครูปรีชาแล้วก็พยานต่างของครูปรีชา
เดินสายร้องเรียนขอความเป็นธรรมกันอยู่เนี่ย

ให้พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจของหัวหน้าคณะคอสช.

ค่ะท่านผบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ก็มั่นใจในการทำงานของตำรวจ

มั่นใจว่าทำคดีออกมาไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอน
ก็เนี่ยแหละครับก็เลยทำให้นักข่าวก็
ถามครูปรีชาไปมาสองวันแล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมาย

ครูปรีชาไคร่ครวนเปิดบ้านพัก
เกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ เฟซบุ๊ก อย่างที่เราเล่าให้ฟังท่านก็คงทราบแล้วนะครับครูปรีชาบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณทนาย
ตั้มและหมวดจรูนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา
แต่เห็นว่าทุกวันนี้นายกมีภารกิจหน้าที่ต่างมากพอแล้ว
ไม่ควรนำเรื่องไปให้เป็นภาระอีก
ประกอบกับเรื่องหวยสามสิบล้านเป็นคดีที่อยู่ในชั้นศาลแล้ว

คงหมายถึงสารแพ่งนะครับ
แต่ครูปรีชาบอกว่าแบบนี้คุณเขมสอน
บอกว่าหากหมวดจรูนคิดได้ ว่าลอตเตอรี่ไม่ใช่ของตัวเอง
และจำได้ว่าตัวเองเป็นคนเก็บได้
ก็ยินดีที่จะไกลเกลี่ยและรับลอตเตอรี่คืนนะ
พร้อมกับขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง
ค่ะ คือครูปรีชาเนี่ยก็ยังคงยืนยันว่า ครับ

ไม่มาโกหกหรอก ไม่มาจะเอาลอตเตอรี่ของใครหรอก ครับ
ยืนยันว่าเป็นของตัวเองตั้งแต่แรก
และวันพรุ่งนี้ครับครูปรีชาบอกว่า
หอบเอกสารหลักฐานต่างเข้ากรุงเทพ
มาที่กระทรวงยุติธรรมมาร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรมในหลายประเด็น
จะมาพรุ่งนี้มาร้องต่อประหลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ครูปรีชาเชิญสื่อด้วยบอกเก้าโมงเช้าค่ะจะแถลง
บอกว่ามีรายละเอียดที่น่าสนใจมากอยากจะให้สื่อมากัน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

ผู้ชายคนนี้ชื่อนายคณิตตะเภาพงศ์เป็นชาวปราจีนบุรี
ก็บอกว่ามาเป็นผู้ที่จะมาตามรอยเรื่องราวในพุทธประวัติ
เขาเป็นนักปฏิบัติธรรมมาเพื่อสงบศึกระหว่างครูปีชากับหมวดจรูน

ขอให้ใช้หลักธรรมะศึกษาหลักธรรมะ
ครูปรีชากับลุงจรูนอดีตชาติ
อาจจะสร้างวิบากรรมอะไรกันไว้ก็เป็นได้มาชาตินี้ก็เลยเกิดปัญหาขึ้น
ก็เลยอยากให้สงบกันอย่าให้มีความวุ่นวายไปมากกว่านี้มาช่วยชี้แนะ
แต่ครูปรีชาจะฟังหรือไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนะเขาก็มาช่วยชี้แนะนี่แหละ

ต้องใช้เวลากันคุยกันมากกว่านี้
แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้เนี่ยมาขออยู่บ้านครูปรีชานะ

คือที่มหาบอกขออยู่ชั่วคราวได้ไหมครูปรีชาบอกว่าไม่ได้หรอก
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยอยู่กับพี่สาวแค่สองคนก็เห็นบอกว่าจะไปฝากให้อยู่ที่วัดเหนือ

ใกล้กับโรงเรียนที่คุณครูสอนนะคะเทพมงคลรังศรี

ครูก็น่าจะบอกไปด้วยว่าบ้านครูทีวีเสียไม่มีทีวีให้ดู

แต่ว่าหมวดจรูนก็ทราบข่าวก็เลยบอกไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองได้